รมควันฆ่าตัวตายยกครัวห้าศพนะครับ
พ่อของเฮียตีก็นำกระดูกของลูกชายลูกสาว
แล้วก็เตรียมลอยอังคารส่วน
สะพ้ายกับหลานนั้นจะเก็บไว้ทำบุญร้อยวันนะครับ
นี่ก็เป็นภาพพิธีเก็บกระดูกนะฮะของ
ของนางยอดขวัญแป้นวง
เด็กชายรัชตะหรือว่าน้องวินเนอร์อันนี้หลาน
แล้วก็ ภรรยาแล้วก็ลูกชายของนายกันตะพลแป้นวง

ก็เป็นไปอย่างเรียบง่ายนะครับมีครอบครัวที่ไปร่วมพิธี
เป็นการสวดส่งดวงวิญญาณให้นะครับ
ส่วนกระดูกของคนในครอบครัวก็คือมีลูกชายตัวเองคือเฮียตี
ลูกสาวตัวเองคือพี่สาวของเฮียตีแล้วก็ภรรยาของตัวเองเนี่ย
ก็จะรอทำบุญร้อยวันแล้วก็จะนำไปลอยอังคาร
ก่อนหน้านี้ครอบครัวได้มีการนิมนต์พระสงฆ์ทำพิธีบังสุกุลอัฐิครับ
ซึ่งนางสาวอัชราพานนาคอายุสี่สิบสามปี
หลัดอำเภอเมืองพิสุนโลกซึ่งเป็นพี่สาวของภรรยาเฮียตีเอง
บอกว่าเธอและครอบครัวนั้นทำพิธีให้กับน้องสาว
แล้วก็หลานอย่างดีที่สุดแล้วขอให้น้องไม่ต้องห่วง
แล้วก็พักผ่อนให้สบายเพราะว่าเหนื่อยมามากแล้วนะครับ
ส่วนที่วัดท่าเตียนครับนายทงชัยแป้นวงพ่อของเฮียตี
พร้อมกับญาติญาติร่วมกันทำพิธีเก็บอัฐิเฮียตี
ซึ่งชาปนกิจเป็นรายสุดท้ายช่วงเย็นของเมื่อวาน มีการนิมนต์
พระสงฆ์ไปทำพิธีบังสุกุลอัฐิหรือว่าการแปรรูปแปรธาตุเพื่อให้
ผู้ตายนั้นได้ไปเกิดใหม่ในพบภูมิที่ดีที่ใหม่อย่างสมบูรณ์
นะครับเพื่อนำไปประกอบพิธีกันต่อเป็นการทำบุญอุทิศส่วน
บุญส่วนกุศลพร้อมกับนำอัฐินะฮะในโกรธมีของแม่ของพี่
สาวซึ่งเก็บไปก่อนหน้านี้แล้ว มาด้วยนะนายธงชัยบอกว่าวันนี้
บอกกับลูกว่าไม่ต้องห่วงอะไรให้ไปสู่พบภูมิที่ดีครับ
ไม่ต้องห่วงอะไรทั้งนั้นส่วนคดีนั้นก็ปล่อยเป็นหน้าที่

เดี๋ยวจะดูดูแลจัดการให้ไม่ต้องเป็นห่วงเป็นใยทั้งสิ้นส่วนเจ้าหนี้ที่พูดกันเปล่าๆก็ผมก็ไม่เห็นมีใครมาทั้งคนเมื่อวาน นะครับ ให้ทำไมพูดว่าผมไม่มีปัญญาใช้หรืออะไรก็อะไรก็ส่วนแต่จะคิดเอา
เจ้าหนี้เป็นคนทำลายทุบประตูหน้าต่างเข้าไป
นะฮะเป็นคนเจอก่อนทุกอย่างผมว่าบ้านห่างกันแค่ ไม่ถึงครึ่งกิโลถนนเดียวกัน
ไม่มีคนไปบอกทำไมถือวิสาสะไปพังห้องลูกห้องเมียผม
เห็นไหมครับที่ผมแคลงใจคือตรงนี้
ก็เป็นไปตามที่พ่อบอกว่าทำไมไม่บอกเขา
ทำไมถึงเข้าไปเลยอะไรแบบนั้นนั่นเนี่ยฮะส่วนกระดูกเนี่ยนะของลูกชายลูกสาวของเมียเขาก็เดี๋ยวจะไปลอยอังคารที่ทะเล
เพราะว่าทุกคนชอบทะเลนะครับนะแต่ว่าตอนนี้จะเก็บกระดูกเอาไว้ที่วัดก่อนนะครับ